ว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีการจัดงานลำลึกจากไป สามสิบเอ็ด ปี
ของหมอลำเสียงกำมะหยี่ฮันนี่ศรีอีสานคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยคึกคักมากเลย
นอกจากจะมีจัดงานลำลึกแล้วนะคะ

ยังได้ทำพิธีบวงสวงภาพยนตร์ตำนานชีวิตฮันนี่ศรีอีสาน

ฉันขนลุกเลยเธอ จะได้ดูแล้วว่า
ภาพยนตร์เรื่องนี้ตำนานชีวิตฮันนี่ศรีอีสานเนี่ยจะเล่าเนื้อหาที่เกี่ยวกับชีวิตของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
เป็นการนำชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะมาเป็นวัยรุ่นจนกระทั่งเป็นฮันนี่ศรีอีสาน
โด่งดังไปทั่วประเทศค่ะเพื่อให้คนทั่วไปนะได้รู้ความเป็นมาของชีวิตแม่ฮันนี่
ให้คนรุ่นหลังได้สืบสารต่อยอดหรือว่านำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ
เพราะว่าชีวิตของแม่ฮันนี่คุณผู้ชมบอกเลยว่ากว่าจะประสบความสำเร็จมันไม่มีอะไรง่ายเลย
ทั้งความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะคะถึงได้เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
บรรยากาศภายในพิธีบอกเลยคึกคักจริงคุณผู้ชมดูภาพพร้อมตามกันไปเลย
คักจริงค่ะเปิดเพลงหมอลำม่วนโจ๊กันไปเลย
การรำถวายต่อหน้าศาลแม่ฮันนี่อันนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนกัน
ที่มีชาวบ้านค่ะก็ไปร่วมพิธีนะคะ
ต่างก็นำดอกไม้น้ำแดงแล้วก็ทำการจุดทูบเทียนขอพร
รวมถึงเสี่ยงโชคกันด้วย

ด้านคุณฮันนี่ค่ะน้อยศรีอีสาน
ฮันนี่น้อยศรีอีสานหลานสาวของดาวบ้านดอน

คุณดาวบ้านดอนเนี่ยเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงของฮันนี่ศรีอีสานค่ะ
เผยว่า ทุกปี จะมาที่ นี่ นะเพื่อ มาลำลึก ถึงคุณแม่ ฮันนี่ ไม่ใช้คำดีหรือไม่ดีไม่ รู้จักนะ แต่ ขอ ใช้คำว่าด
มาเพื่อกราบไหว้สักการะขอพรจากแม่
เนื่องจากตนนะได้นำเพลงของคุณแม่ไปร้องอยู่หลายเพลงเหมือนกัน
พร้อมยังฝากถึงทุกคนที่นำเพลงแม่ฮันนี่ไปร้อง

และขอบอกว่าทุกคนคุณผู้ชมค่ะที่นำเพลงของแม่ฮันนี่ไปร้องเนี่ย

อันนี้เรื่องจริงนะจ๊ะเจริญเจริญทุกคน
ส่วนภาพยนตร์ตำนานชีวิตฮันนี่ศรีอีสานค่ะ
คาดว่าจะเข้าฉายได้ชมกันในเดือนเมษายนนี้นะจ๊ะ

ตั้งใจจริงจะนำไปช่วยประชาชนคนยากจน
ในจังหวัดศรีสะเกดแล้วก็ทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ

นะคะก็ถือว่าเป็นแบบว่าเรื่องของความเชื่อ

เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะ

ด้วยแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดก็สามกับหนึ่ง

สองห้าหกหกสองหกสอง

จำแม่นมาก

ใช่หนูก็ได้หนูก็ได้หัวแล่นไวเนี่ยมาจากแม่เหมือนกัน

แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ